เขาเชื่อกันไงว่าถ้าไอ้ตัวพันนี้ลักษณะแบบนี้
มันเข้ามาที่บ้านแล้วก็จะมีโชคมีลาบ
นี่ โอ้โห อันนี้ของจริงของปลอม จริงแล้วนะ อันนี้ตัวจริง ถึงแม้จะดูนิ่งไม่ไหวติง
แต่มันคือตัวจริงครับ ไม่มีใครเอามาผูกไว้ตรงนี้นะ
ตัวมาล่ำเลยมาอยู่บนรั้วบ้านที่บ้านเลขที่ยี่สิบห้าหมู่ที่สาม
ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ค่อยๆจับมันนะอ้า สวัสดีครับ หันมายิ้มให้ด้วยอะ ไม่
มันยิ้มเหรอมันยิ้มเหรอ หันมาบอกอะไรไม่รู้
ยังไม่อยากไปมั้ง ไปถามเจ้าของบ้านก่อน
คุณจิรานันนะครับเจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง
พร้อมกับอาการที่ตกใจนะ

มันเห่าแบบพร้อมเพลียงกัน
ก็เลยเดินออกมาดูปรากฏว่าเจอตัวเงินตัวทอง

คือหนีสุนัขขึ้นไปเกาะอยู่บนรั้วกำแพงแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบมาเพราะว่าได้รับแจ้งเอาไว้

ก็สามารถจับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ได้
จับได้แล้ววัดความยาวมันหน่อย
เมตรเจ็ด เกือบสองเมตร เกือบสองเมตรนะครับน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลกรัม
ทั้งนี้เจ้าของบ้านก็บอกนะ บอกด้วยรอยยิ้มเลยแหละ
ว่าโบราณเขาว่ากันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านจะให้โชค
เอาล่ะแต่ตอนนี้ให้พี่กู้ภัยเขาเอาน้อง
น้องตัวนี้ใบตองเขาตั้งชื่อให้แล้ว

คือถ้าเจอตัวพันนี้ที่ไหน
ใบตองจะใบตองเนี่ยจะเรียกว่าจีจี้

ใช่เอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะ
แต่บางคนเขาก็อยากจะเรียกว่าตัวเงินตัวทอง

จะได้ดูน่ารักฟรุ้งฟริ้ง
จริงน้องมาเนี่ยหลายคนเขามีความเชื่อว่า
จะนำเงินนำทองมาให้ไงก็อย่าไปทำร้ายเขาแล้วกัน
เรียกเจ้าหน้าที่ให้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ